รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย ฮัลโหล เออ ได้
ได้แต่เป็นปลายเดือนนะ ต้นเดือนกลางเดือน
ไม่ว่างคิวเต็มเลยจ้า แล้วเจอกันที่เก่านะจ๊ะโอเคโอเค ฮัลโหล วันนี้เหรอวันนี้ไปไม่ได้จ้ะวันนี้ติดนัดแล้ววันหลังแล้วกันนะโอ้ยไอ้เรื่องนัดไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดให้ชุดใหญ่เลย ฮัลโหลโอ้โห
จะหาว่าคุยนะ ขนาดวันนั้นนะ ไอแค่ไอและแคกเนี่ย ผู้หญิงตามมาห้า อ่า เฮ้ยโอ้โห จามจามฮัทเชย ตามมาอีกหก เออ

น้านี่ต้องใช้เงินแน่เลย
เฮ้ย หน้าตาอย่างกูต้องใช้เงินด้วยเหรอ เอออ๋อ

ไม่ได้ใช้เงิน แสดงว่าน้าจะต้องไปลงอะไรน้า
หน้าเหยินมาใช่ไหม หน้าทอง ไม่ต้องลงลงลงนะอะไรหรอก แนะนำให้ก็ไปกิน
บะหมี่ไงบะหมี่จอมพลัง เฮ้ย บะหมี่จอมพลัง ที่ไหน

ทำไมมันให้เยอะเหรอ เยอะขนาดไหน ให้เยอะเลย โอ้โหเนี่ยกองขนาดนี้มันกินไม่หมดอะ
ถ้วยใหญ่เหรอ เออถ้วยใหญ่ปะ ถ้วยเบลเลอร์เลยไปกินเลย เฮ้ยอยากมีหุ่นแบบนะผู้หญิงจะได้ชอบอะ เออแล้ว เออต้องไปกินแล้วแหละ
บะหมี่จอมพลังตลาดรถไฟรัชดา

ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจาก
บะหมี่จอมพลังสามเมนูนี้

ราคาถูกที่สุด
เล้งต้มยำหม้อไฟ
บะหมี่พิเศษทุกอย่าง
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์

ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์

ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูก
ก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใคร

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

สำ

แต่ชื่อเรียกยากสักนิดนึง

เห็นเดินตรงมาเลยค่ะไม่เต้นเลยแม้แต่นิดเดียว

ตอนปัจจุบันก็ทำธุรกิจต่อจากที่บ้าน

จริงแล้วเป็นอาจารย์ในโบสถ์ตั้งชื่อให้ครับ

ซึ่งแปลว่าการทรงเจิมการอวยพรจากพระเจ้า

วันนี้คิดว่าเราจะทำได้สักกี่ข้อ

ตอบคำถามเพียงคำถามเดียวว่า

ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ข้อก็รับเงินรางวัลสูงสุดไปเลย

แต่เราจะไม่ปล่อยให้คุณเหงา
อยู่คนเดียวอย่างเดียวได้

จะอยู่กับคุณตลอดการแข่งขัน
ปรึกษาได้ขอความเห็นได้
แต่ไม่สามารถตอบแทนคุณได้
กับของที่คุณเคยผ่านตา
เราจะเอามาท้าดวนราคากับคุณที่นี่
เอาล่ะวันนี้คุณอนอยขอให้พระเจ้าสุขอยู่กับคุณ

คำถามข้อแรกของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ดูอะไร ดูอะไร ฮะ
หาอะไรที่มันเจริญหูเจริญตาดู

ก็มาเลยเหรอเนี่ย มาครบเลย
คนเดียวไม่มีตังค์นะ นี่มันมากันครบเลยอะ มาครบเลย แล้วทำไมไม่ลุกไป
รับลูกค้าลูกค้าเข้าอะ ไม่ไม่ ลุกไปรับลูกค้า อะไรนะ ให้ ไม่
ชิงกับมันอีกเหรอ เดี๋ยวพอจะถามว่าซื้ออะไร มีเงินไหมมีแต่มีน้อย บอลแต่

จะอาจจะต้องซื้อ เออ กูว่าไม่ซื้อหรอกยืนลึกขนาดนั้น

วะ ฮะ เฮ้ยไอ้บ้าเขามีเดนมาร์ก เดินมาก เดินมาก เดนมาร์ก อ๋อเหรอ สงสัยมาเดินตากแอร์แล้วล่ะทรงเนี้ย คงไม่ ซื้อ เหมือนเราอะ เหมือนพวกเราว่างๆ

เรามาเล่าเรื่องอะไรที่มันตื่นเต้นระทึกขวัญไหม

เอาของฉันก่อนดีกว่าเพราะของฉันน่ากลัวสุด

นี่เวลาประมาณตีหนึ่งกว่า อ่า
ตีหนึ่งกว่า ทำซาว

เวลาประมาณตีหนึ่งกว่า

เขาลือว่ามันมี ไม่ต้องไปหอน ถนน

อุ้ย แถวนี้โค้งร้อยศพป่ะ

แป๊บนึง อ้าวตกลงไม่ซื้อของแล้วเหรอ อ่า

ขณะที่แท็กซี่กำลังขับมา เออ
แล้วตรงโค้งพอดีอะ
แท็กซี่โค้งขวาปุ๊บ
แทบจะช็อกอะ ผู้หญิงผมยาวหน้าขาวซิด ช็อก
โอ้ย บอกรัก

พอขึ้นปั๊บ ขึ้นนั่งหลังเลย
โอ้โหน้านี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

เฮ้ย อะไร เป็นไรตกใจหมด
กูก็ตกใจมึงยื่นมาสักใกล้เชียว

พอผู้หญิงผมยาวขึ้นแท็กซี่ข้างหลังปั๊บ
ผู้หญิงขึ้นแท็กซี่ปุ๊บ

เฮ้ย ดูที่ไฟทางอยู่ดีๆก็ดับซะอย่างนั้น

ไฟถนนเส้นนี้ไม่เคยดับจู่ๆมันดับได้ยังไง
เออแล้วทีนี้คนขับแท็กซี่ตัดสินใจ

มองไปให้ตายเถอะ ขับมาไม่ได้จอดเลย เกิดอะไรขึ้น
ผู้หญิงหายไปแล้ว แล้วไงต่อ พอมองไปไม่เห็นผู้หญิง

ผู้หญิงคนนั้นโผล่ขึ้นมา

คนขับแท็กซี่ร้องออกมาด้วยความกลัวว่า
อย่าหลอกผมเลยผมกลัวแล้ว
ผีบีบคอไหม อ้าวทำไม พูดว่า ไหมเนี่ย ผีไม่บีบคอ แต่ผีพูดตอบมา
ลุงเบรกทำไมหนูผูกเชือกรองเท้าหน้ากระแทก
กระแทกอะไรอะหน้ากระแทกเลยหน้าหนูกระแทกเลย แทกเลย

ลุงฉันประสบพบกับตัวเอง
มีลุงมีป้าแล้วก็มีลูกเขาสามคน

ลุงผมเมียสามคน

ไปหาเช่าบ้านทีนี้บ้านหลังเนี้ย
คือใครก็อยู่ไม่ได้ใครก็อยู่ไม่ได้
ไม่จ่ายค่าเช่าเขาเหรอ ใช่ อ๋อ บ้านน่ากลัว กำลังดีๆอะ ไม่น่ากลัวแล้วแหละ เออ กำลังตื่นเต้นเลย พี่ใครก็อยู่ไม่ได้พี่ดูดิ ใครก็อยู่ไม่ได้แต่ว่าคือด้วยความที่ลุงฉันเนี่ย
ใช่ไหมเราห้องไม่ได้ใหญ่มากทีนี้แบบ คือเคยมีคนผูกคอตาย อุ้ยอันนี้คือเรื่องจริง เสร็จปั๊บตกกลางคืนลุงป้าลูกก็นอนด้วยกัน อุ้ยอันนี้เฮี้ยน

ลุง ป้าแล้วก็ลูกเขานอน

เนี่ย พอพลิกตัวปั๊บ ใครโยน เจ๊โยนทำไมกำลังกลัวอยู่ นึกว่าแมงสาบ มีอะไร เออ

เฮ้ย
ลืมตามาเท่านั้นแหละ เต็ม เต็ม โอ้โห ผี

ลูกร้อง

เอาของจริงมา กูนี่ของจริง

ก็ไปถ่ายต่างจังหวัดเรื่องเจ็ดประจันบาน อ๋อ

ไปถ่ายสุพรรณมันก็ต้องพักโรงแรม
นี่อย่าบอกที่โรงแรมที่พี่บินโดนป่ะ

เชื่อไหมนี่โดนกับตัวเองเลย
ก็ถ่ายหนังกลับมาประมาณสักสี่ห้าทุ่ม อ่า
ก็นอนเลยนอน นอนตื่นขึ้นมา

ลายเตียงเนี่ย กลัวตื่นมาเห็นตกใจ
ว้าว กลัวมากใจเต้นจะเรียกใครก็ไม่ได้เพราะมันอยู่คนละห้อง อะ
ก็ตัดสินใจเอาผ้าคลุมโปงเลย ตั้งสติดีๆเลยเพราะว่าเจอผีให้ตั้งสติ
นึกขึ้นได้ก็เอาพระดึงพระขึ้นมาสวดเลย หลวงพ่อช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไปปั๊บ
ตัดใจเปิดไปอีกยังยืนอยู่อีกว้าย ไม่ย้ายที่เลย เออ
กูทนไม่ไหวอะความ กลัวทนไม่ไหว ตกใจเลย ตัดสินใจ ทำไงเอออะ
ฝารีโมทกดปิดเลย
พูดถึงเรื่องผีที่ห้องหนูอะอุ้ยพูดแล้วขนลุก ฮะ
เหรอ อ้าวแล้วขนลุกเรื่องอะไร ไม่มี ก็ไม่มีขนลุกเฉ
ยๆ อ๋อชอบ
ไม่วัน
หนูหนูจะมาซื้อของไปถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ห้องอะ

ผลไม้ไปไหว้เจ้าที่ใช่ไหม เออ ใช่ค่ะ
มีอะไรแนะนำน้องบ้างเป็น พวงพวงเป็นพวงพวงมีอะไรให้น้องบ้าง โอ้ยเป็น

ผลไม้เป็นพวงเอาไปถวาย หรือจะเอาไปกินก็ได้

เฮ้ยไอ้ลองกองทำไมถึงเรียกว่าลองกอง เออ
ผัวเมียอยู่ด้วยกัน นี่องุ่นเขียวพี่ดีกว่า
องุ่นเขียวพี่นะแบบ ไม่แพง
เขาไม่เรียกลำไยนะ แพงไหมเนี่ย แพงไหมจริงๆแพงหรือเปล่า ของพี่ถูกกว่า ถูกที่สุดของพี่ถูกกว่า อันนี้ถูกสุด ปวดหัวจะพังเออ แล้วอันไหนถูกที่สุดอะคะพี่ เอ้า แล้วตกลงผลไม้เป็นพวงแบบไหนราคาถูกที่สุด
กว่าจะรู้ว่าโจทย์คำถามข้อแรกของคุณอนอยคืออะไร
ทำเอาขนหัวลุกกันทั้งสตูดิโอ

จะสามารถตอบได้หรือไม่
ช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ